แต่ส่วนใหญ่เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ทีนี้พยานบุคคลเราจะสู้ได้เหรอคะ

เดี๋ยวเราต้องมาต้องคัดคำพิพากษาของศาลมาพินานะครับ
แล้วก็ก็ต้องเอาพยาหลักฐานที่ที่ทางศาลท่านได้วิจัยไปนะครับ

ทีนี้ประเด็นไหนที่ที่รู้สึกว่ายังคงข้องใจอยู่นะคะเพราะฟังดูก็มีหลากหลายประเด็น อ๋อก็เรา

เราก็หลายประเด็นในส่วนที่ยัง เรายังยังไม่เห็นพ้องด้วยนะครับ
เช่นในส่วนของตัวแม้ว่าการตัดสินมาในวันนี้
แต่ก็ยังไม่ได้วินิจฉัยว่าทางจำเลยเป็นเจ้าของหวยนะครับ
ครูคะตอนนี้เครียดไหมคะกับกระแสที่ว่าวันนี้พอผลออกมาแบบนี้

ถามว่าเครียดไหมการมีคดีความนะครับก็
ก็ไม่ได้สบายใจแต่เราก็ถือว่าเราคือเรื่องจริง
แต่เราก็ต้องใช้สิทธิ์ตามกฎหมายต่อไป นะครับ
ครูมองไหมคะว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็น
เป็นส่วนหนึ่งที่แม่ค้าเป็นคนมาบอกครูว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่ในเสียงเนี่ยครูยังยืนยันว่าไม่รู้ว่าเลขตัวหน้าคืออะไร

เพราะว่าขอ ประชุมทีมทนายเพื่อ ทำข้อมูลในการอุทธรณ์ต่อไปก่อนนะครับ
ยืนยันได้ไหมครับ มีต่อภาคสองครับ อ๋อแน่นอนครับมี เดี๋ยวเดี๋ยวมี

ก็ยังติดใจในในส่วนของที่ทางเรื่องของนิติกรรมนะฮะ
เรื่องของนิติกรรมสัญญาการซื้อขายนี่แหละครับครับ
ก็เรามีประจักษ์พยานในส่วนของแม่ค้าที่ยืนยันชัดเจนอยู่แล้ว
เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะไปโต้แย้งกันเนี่ย

จะไปโต้แย้งในชั้นอุทธรณ์ จะมีการหาหลักฐานพยานที่ไม่ใช่บุคคลไหมคะ
ในส่วนของการพินาคดีเนี่ยเป็นเรื่องที่ว่า

ในประโยชน์ของเรื่องหลอกฟ้าแล้วก็เซอร์ไซต์ของคุณศาลย่านธุรกรรมค่ะ

รศัพท์มันเป็นหลักฐานที่พิสูจน์ชัดว่าคล้ายๆว่าครูปรีชาไม่ได้อยู่ในช่วงนั้น

เงินรางวัลที่ถูกเนี่ยค่ะ อ๋อได้เลยฮะผมก็ขอ

ก็ให้ไปยื่นคำร้องนี้เลยนะครับ
สารมันเยอะก็คงจะประมาณสักหกสิบวัน ทนายคะแม้ว่าวันนี้ศาลไม่ได้พิ
จารณาว่าลอตเตอรี่เป็นของใครแต่ว่าตามกระบวนการของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผู้ที่ครอบครอง
คนนั้นก็ต้องเป็น อ๋อนั่นเป็นเงื่อนไขของกองฉลากว่าด้วยรางวัลครับครับไม่ไม่เกี่ยวกับคดีอาญาครับ ครูคะณเวลานี้ครูยังจำเลขสามตัวหน้าที่ซื้อได้ไหมคะ
ในเรื่องส่วนของหลักฐานนะครับขอให้คุณครูและทีมทนายเนี่ย
ได้ทบทวนแล้วก็ ทำวิเคราะห์พิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อจะเข้าสู่เรื่องของอุทธรณ์ต่อไปนะครับ
ฉะนั้นเดี๋ยวช่วงที่ สารอุทธรณ์ที่เราจะต้องส่งเนี่ย
เราจะต้อง นำพยานหลักฐานที่เรายังยังไม่ครบ
ครับ อ่าในชั้นศาลชั้นต้นต่อไปครับ นอกจาก
ก็เดี๋ยวค่อยพินากันอีกทีหนึ่งนะครับ
ตอนนี้มีประเด็นเดียวครับว่าโจทย์เป็นผู้เสียหายหรือไม่แค่นั้นเองนะครับ
มีประเด็นเดียวฮะประเด็นอื่นสารไม่ได้วินิจฉัย
การที่ไม่ได้เปิดเผยขนาดนี้เนี่ยไม่มีมีความมั่นใจว่ามีความไม่มั่นใจว่ามีพยานไม่เพียงพอหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ฮะก็มันเป็นปัญหาข้อกฎหมายนะครับ
เราต้องไปดูข้อเท็จจริงที่สารท่านนำมาวิจัยพินา
พยานบุคคลแล้วเรามีพยานอย่างอื่นไหม
ก็มีพยานอย่างอื่นที่เรานำสืบอยู่แล้วครับ